อุทัยไตรพรมวัย สี่สิบเอ็ด ปี หมอนวดประจำร้านนวดเรือนไทยเรือนหมู่
ย่านบางลำพูถนนข้าวสาร คือหนึ่งในหมอนวดที่ลุกขึ้นมาปรับตัวสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
โดยไม่จำเป็นต้องเข้าสมัครกับแอปไหนๆ แต่เน้นวิธีบอกต่อจากลูกค้าประจำสู่ลูกค้าหน้าใหม่
อัตราค่าบริการเริ่มต้นที่ชั่วโมงละ สองร้อย บาท ส่วนค่าเดินทางคิดตามจริง เทียบกับมิเตอร์แท็กซี่
หยุดมาประมาณสองสามเดือน ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ไปไหนเลย
ตอนแรกก็มีมีลูกค้าประจำนะคะ เคยมานวดก็ติดต่อลูกค้าให้
ให้พี่ให้พี่ไปนวดที่บ้านตามบ้านนะคะ
การกลับมาของร้านนวดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาได้ทำให้ร้านนวดทั่วประเทศไทย
ต้องปรับตัวอย่างเข้มข้นทั้งจำกัดจำนวนคนเข้าออกร้าน
เว้นระยะห่างของเก้าอี้และเตียงนวดไปจนถึงการจัดหาอุปกรณ์อย่างฉากใสกั้น
เฟสชิลและหน้ากากมาใช้ ขณะที่หลายร้านต้องปรับตัวด้วยการเพิ่มบริการอื่นๆเข้ามา
อย่างเช่นการทำเล็บแต่งเล็บเป็นต้น เช่นเดียวกับที่อภัยเวลเนสสาขากรุงเทพ
เดสปาต้นตำรับจากอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี
จากแต่ก่อนที่เน้นการนวดสปาและแพทย์แผนไทยบำบัดอาการ ปัจจุบันเดินเครื่องเป็นคลินิกแพทย์แผนไทยอย่างเต็มตัว
ด้วยการนำศาสตร์ของการนวดไทย สมุนไพรไทย และความรู้จากแพทย์แผนไทยมาออกแบบโปรแกรมนวดและสปาเพื่อสุขภาพ
ป้องกันอาการเจ็บป่วย โดยโปรแกรมไฮไลท์ต้อนรับการกลับมาหลังโควิด สิบเก้า ระบาด
ต้องเท้าความก่อนว่าตัวเขาเรียกว่าการที่เราเนี่ยแบบว่า
เจ็บป่วยจากมลภาวะภายนอกค่ะ
เนื่องจากข้างในเราเสียความสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่โปรแกรมนี้จะช่วยรักษาคือการที่เราเนี่ยเอาของเสียต่างๆเนี่ยออกไปเพื่อเราจะได้ร่างกายเราเนี่ยจะสามารถแบบปรับตัวได้แล้วก็ต่อสู้กับมลภาวะได้ค่ะโดยที่โปรแกรมนี้เนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่าการสครับนะคะผิวก่อนเพราะเวลาเราเจอมลภาวะเราเจอจากด้านนอกใช่ไหมคะผิวหนังเราเจอก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้ก็จะสครับก่อนนะคะเพื่อขจัดของเสียแล้วก็สิ่งสกปรกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของการนวดอโรมานวดน้ำมันนะคะลูกค้าสามารถเลือกกลิ่นได้นะคะแต่ว่า
ที่อภัยเวลเนสค่ะเราก็จะมีตัวน้ำมันที่จะช่วยในเรื่องของการลด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเป็นกลิ่นเฉพาะเลย ร้านนวดส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้รัฐบาลจะอนุญาตให้กลับมาเปิดให้บริการ แต่บรรยากาศก็ยังไม่คึกคักเหมือนที่หลายฝ่ายคาดการไว้ หลังขั้นตอนการให้บริการซับซ้อนขึ้น ต้องจองล่วงหน้าต้องปิดทำความ
ความสะอาดทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และต้องเช็คอินเช็คเอาท์เข้าออกร้านกับแอปไทยชนะทำให้ลูกค้ายังลังเลที่จะใช้บริการในช่วงนี้ ประกอบกับลูกค้าชาวต่างชาติยังไม่กลับมาทำให้ร้านนวดหลายร้านโดยเฉพาะในพื้นที่ถนนข้าวสารและทองหล่อเริ่มถอดใจทยอยเซ้งร้านและประกาศขายกิจการ
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน